มีพลังของโลกโซเชียลมาเล่าฮะในช่วงวันนี้เลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจหนึ่งนะที่ชาวเน็ตเขา
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าการโพสต์หรือการแชร์ภาพ

จะทำให้ผลดีส่งไปถึงครอบครัวด้วย อื
สิ่งนี้นะครับสาวน้อยคนหนึ่งเขาไปโพสต์ภาพ
เขาไปห่มผ้าให้กับ ชายเร่ร่อนคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ
ปรากฏพอโพสต์ไปปั๊บนี่ปรากฏครอบครัวเขาจำได้

ไม่ได้หายไปนานมากหายไปประมาณสัปดาห์หนึ่ง
แล้วก็ทำให้สามารถตามจนเจอ
ให้น้องชายเนี่ยกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวได้เลยทีเดียวนะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้แชร์กันเยอะฮะในโลกโซเชียลที่ผ่านมานะครับ
สังคมออนไลน์ก็แชร์ภาพจากผู้ใช้งาน Facebook

เป็นภาพขณะที่หญิงพลเมืองดีคนนี้นะครับ
จอดรถจักรยานยนต์ลงไปห่มแจ็คเก็ต
ให้กับเด็กวัยรุ่นเร่ร่อนบริเวณช่องจอดรถฮะ
คือคุณหญิงเนี่ยไปเห็นหญิงสาวพลเมืองดีคนนี้กำลังห่มให้ก็เลยแชะภาพ แล้วก็มาแชร์ความประทับใจบนโลกโซเชียลนะ
คะ ถูกต้องเลยแล้วก็มีภาพมุมสูงด้วยถ่ายจากด้านบนลงมานะครับ อืม ค่ะ

เนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยมีอากาศค่อนข้างเย็น ก็ทำให้เกิดเสียงชื่นชมจำนวนมหาศาลจากโลกโซเชียลแหละครับ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ ก็ได้ติดต่อไปพูดคุยกับคุณหญิงชลิตาเจ้าของภาพนี้
ซึ่งก็เล่าว่าหลังจากที่นำภาพไปแชร์เนี่ยก็ได้มีสาวรายหนึ่งติดต่อเข้ามาค่ะ
เพราะคิดว่าเด็กวัยรุ่นในภาพน่าจะเป็นน้องชายของตนเองที่หายออกไปจากบ้านประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ซึ่งรูปพรรณสันฐานเนี่ยพบว่าตรงกับที่ระบุไว้ก็คือสวมเสื้อสีขาว ปกสีเขียว ตาหวานแล้วก็มีผมหยิกค่ะ
หลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง คุณหญิงชลิตาติดต่อมาพูดคุยกับทีมข่าวอีกครั้งหนึ่ง
เปิดเผยเพิ่มเติมครับ ครอบครัวของเด็กวัยรุ่นที่ได้มาหาที่ที่ไปช่วยเนี่ยมาหาที่บริษัท
แล้วก็เดินทางลงบันทึกประจำวันที่สอนอพระโขนง
ก่อนแยกกันแจกใบปลิวออกตามหา
ทราบจากครอบครัวเด็กว่าวัยรุ่นชายคนนี้ชื่อน้องแป้งวัย ยี่สิบสี่ ปี

มีอาการป่วยทางประสาทแล้วเดินหลงหายออกจากบ้านครับ
ขณะนั้นนะคะอาสาจรจรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน้า
สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม
ก็ได้รายงานเข้ามาค่ะว่าพบบุคคลตามภาพ
ทางครอบครัวก็เลยเดินทางไปแล้วก็พบตัวน้องแป้งในที่สุดนะคะ
สร้างความดีใจให้กับญาติๆเป็นอย่างมากค่ะ
เห็นภาพที่แชร์กันครั้งแรกก็มั่นใจเลยแหละว่านี่แหละน้องแป้งแน่ๆ
เนื่องจากรูปร่างและเสื้อผ้าค่อนข้างชัดเจน
และก็ขอบคุณผู้โพสต์ภาพซึ่งก็คือคุณชลิตาเป็นอย่างมาก
หากไม่ได้เธอช่วยไว้และไม่โพสต์ภาพนี้
ครอบครัวคงไม่มีทางได้เจอง่าย ๆ แบบนี้นะ
ต้องขอบคุณคุณชะลิตาที่เป็นคนแชะภาพความประทับใจในครั้งนี้
แล้วก็ต้องชื่นชมสำหรับสาวพลเมืองดีที่ขี่จักรยานยนต์
สวมเสื้อแจ็คเก็ตให้กับน้องแป้งด้วยนะคะ
สอบถามพยายามไปตามหาว่าเอ๊ะสาวพลเมืองดีคนนี้คือใคร
ทีมข่าวพบตัวแล้วนะคะ เบื้องต้นยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
เพราะว่าตกใจที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนดังในรอบวันค่ะ

แต่ก็ฝากหลานสาวมาบอกว่าตอนแรกที่ได้เห็นเนี่ย
คิดว่าน้องแป้งเสียชีวิตแล้ว
พอไปดูใกล้ปรากฏยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยนำแจ็คเก็ตไปห่มให้เพราะอากาศหนาวนั่นเอง
คือภาพนี้คุณชลิตาเขาเป็นคนถ่ายได้
ใช่ ค่ะ แต่ว่า เขาไม่ใช่คนที่เอาแจ็คเก็ตไปสวม
นะเอาไปคลุมให้คนละคนกันเพราะว่าเขาอยู่มุมสูงไงนะ

เรียกว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความประทับใจ
ทำให้ชาวเน็ตนี่เขาแชร์ภาพต่อไปเป็นจำนวนมาก

ตามหาน้องจนเจอพากลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ

ที่คุณผู้ชมคงจะเห็นพร้อมกันแล้วนะฮะ
ถ้าใช้ในมุมดีมันมีประโยชน์มหาศาลจริงๆ